เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูการสัมภาษณ์ของสาวมิวนิษฐาเป็นครั้งแรก
หลังจากที่เธอเนี่ยถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา

เร็วมากนี่ต้องบอกว่ากำลังจะเป็นเจ้าสาวป้ายแดงแล้วด้วย
จริงค่ะคุณและหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ดีกรีเป็นถึงทายาทใหญ่คูหาเปรมกิจไฮโซเซนธราพุทธนั่นเองนะคะ
คุกเข่าขอกันแต่งงานกันไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา
โดยสาวมิวเนี่ยยอมรับว่าทราบล่วงหน้านะว่าฝ่ายชายเตรียมเรื่องแต่งงาน
แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
โมเมนต์ตอนนั้นเธอก็ตกใจอยู่ไม่น้อยเลย
ก่อนจะบอกว่าพยานรักครั้งนี้คือใครรู้ไหม อะไรคะ

แต่เราก็ไม่คิดว่าแบบจะแบบรวดเร็วอย่างนี้ไงแล้วก็โอเคเราเราก็ไม่ได้ติดอะไร
ก็เป็นความรู้สึกเหมือนกันที่มันรู้สึกว่าแบบ
เราอยากใช้ชีวิตกับคนคนนี้แล้วอะ

ก็ใช่เป็นพยานรักเลยเพราะว่าในงานก็คือไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลย

ท่านก็แบบว่าน่ารักใจดีให้มา
มีอยู่หลายวันที่เขาให้มาเนี่ยก็กำลังดูดู

แหวนเพชรเม็ดเป้งมากเป็นของคุณแม่คุณเซนด้วย
โอ้โหตายตายอะไรจะหวานขนาดนี้
เดี๋ยวรอแล้วกันนะว่าเลิกงามยามดีจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงนะคะ
มาดูสาวไซบักแตงโมตุ้มตามจนงานเข้าล่ะค่ะคุณคนนี้นะคะ

เธอเนี่ยโพสต์ภาพใส่บิกินี่แล้วก็นอนกลิ้งอยู่บนเตียงผ้าใบภาพนี้นะ
แต่คนเนี่ยดันไปโฟกัสผิดจุด
ก็คือโฟกัสไปที่หน้าอกหน้าใจที่โอ้ย
ทำไมชุดมันปิดไม่มิดอย่างนี้ล่ะคะ
คนก็เลยแซวว่าเอ๊ะมันผิดไซส์จนเสื้อผ้าเนี่ยเก็บไว้ไม่อยู่หรือเปล่า
เจออย่างนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงแล้วจริงหรือเปล่า
ที่พ่อหยิบลอตเตอรี่ให้กับดีเจต้น

แปลว่าได้เงินค่าสินสอดทองมั่นแล้วเหรอ

ผิดเองค่ะ

เลยช่วยอะไรไม่ได้ ทุกคนมันก็เลยไม่โฟกัสหน้า
ทุกคนก็เลยไปโฟกัสที่แบบความปริ้น

แล้วก็จังหวะของการที่แบบยกแข

มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนมัน

ใกล้แต่งงานแล้วถูกหวยบ้างไหม ก่อนหน้านี้ไปพม่า
แล้วกลับมาก็คือถูกหวยเลย